มีหนุ่มคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปีไปตามง้อขอคืนดีแฟนสาว

เป็นร้านแห่งหนึ่งนะครับชื่อว่าร้านเพื่อนเด็ก
วิตนะครับถูกแทงเข้าที่สี่ข้างด้านซ้ายสองแผลด้วยกัน
จากการสอบสวนทราบว่านางสาวปรางทิพย์ ตอนนั้นกำลังเตรียมนำเสื้อผ้าในร้านมาจัดวางเอามาแขวนที่หน้าร้านนะครับ
แล้วนายวิรยุทธ์ง่ายดีอายุยี่สิบเก้าปีเป็นแฟนนะเป็นแฟนนะครับได้ขี่จักรยานยนต์มา
แล้วมาพูดคุยมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงก่อนที่นายวิรยุทธ์จะใช้มีดที่เหน็บเอวออกมาทักชักมาแทงผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
สองครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ตำรวจไปสอบถามพยานตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะครับ
รู้ตัวนะครับติดต่อไปยังแม่ผู้ก่อเหตุแล้วให้พามามอบตัว
แล้วนายวิรยุทธ์แม่ก็พามามอบตัวนะครับสารภาพว่าแทงนางสาวปรางทิพย์แฟนสาวจริง
วันนี้ก็เลยตั้งใจมาขอคืนดีแต่เขาปฏิเสธ
โหก็เลยใช้มีดแทงเขาเลยฮะโอ้โหอีกแล้วนะฮะเหตุการณ์แบบนี้